ตลาด

เช้าวันจันทร์แบบนี้ไปเช็คราคากันเลยจ้า

วันนี้ราคาหมูเนื้อแดงอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
สะโพกไก่ แปดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ ห้าบาทต่อฟองนะคะ
มาดูราคาของผลไม้กันต่อเลย
ฝรั่งกิมจูสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม
แคนตาลูปสามสิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
มะละกอฮอนแลนด์ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ชมพูทัพทิมจันทร์สี่สิบบาทต่อกิโลกรัมนะจ๊ะ